พักเรื่องของคดีนะคะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารกันหน่อย
เขาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำตกอ่า
มันแปลกนะ แปลกเคยได้ยินแต่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อ่า ราดหน้าก็เป็นราดหน้า แต่ราดหน้าน้ำตกไม่เคย
แต่เขาบอกมันเป็นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำตกที่พิษสนุโลกค่ะ
ร้านนี้ถ้าอยากไปเขาชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่งนะคะ
อยู่หมู่ที่สิบตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษสนุโลกค่ะ
เมนูราดหน้าน้ำตกเขาบอกเป็นซิกเนเจอร์เลยนะ
หมูรวมเนื้อทานได้ทั้งครอบครัวเขาบอกมันไม่แพง

บอกว่าก่อนหน้านี้ทำบ่อตกปลาแล้วก็ร้านอาหารแต่ไม่รุ่ง
ก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใช้ชื่อว่าน้ำตกบ้านทุ่ง
ปรับจากก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเป็นราดหน้าน้ำตก
ส่วนขั้นตอนค่ะเอาน้ำซุปน้ำตกที่เคย
ที่ใช้จากกระดูกขาหมูมาต้มกับเครื่องเทศเอา
ก็เลยเป็นน้ำตกนะคะช่วงน้ำซุปนี่แหละ หลังจากนั้นก็จะได้น้ำซุปออกมาเอามาประยุกต์แล้วก็ทำราดบนก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเขาบอกว่ามันอร่อยมาก
ดัดแปลงวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าแบบเดิมให้เป็นแบบใหม่
ส่วนเส้นก็ผัดกับซีอิ๊วตามปกติแล้วค่ะแต่เขาบอกว่าเปลี่ยนนิดนึง
ใช้วิธีการลวกไม่ต้องใช้ซีอิ๊ว
แล้วก็ทำน้ำซุปที่มีความเข้มข้นของเครื่องเทศมาผสมกับแป้ง
จากนั้นเอาหมูเอาเนื้อใส่ลงไปเคี่ยวให้สุก
เท่านี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำตกบ้านทุ่ง
เขาบอกว่าถูกอกถูกใจใครได้ลองอร่อยอ๋อ
เป็นข้นๆเหมือนกันนะข้นๆเหมือนราดหน้านะ
ข้นแล้วสีมันเป็นน้ำตกอะ ใช่นะคะ
ชามนี้ห้าสิบบาทค่ะถูกนะคะอีกหนึ่งเมนูเด็ด
มากันต้องกินเลยโดยเฉพาะคนที่มาเป็นครอบครัวก๋วยเตี๋ยวซุปเปอร์จัมโบ้รวมหมูรวมเนื้อ
ไหนจัมโบแค่ไหนชามใหญ่มากเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่าชามปกติ
ในนั้นจะแออัดเขาใช้คำนี้นะ แออัดไปด้วยเนื้อหมูเครื่องในลูกชิ้น แออัดเลยนะ
ราดด้วยน้ำตก แล้วก็จะมีเส้นลวกเส้นหมี่คือเส้นคือรวมทุกอย่างรวม
รวมทั้งหมูรวมทั้งเส้น ทานกันได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะ
จะมีให้เลือกหมูเนี่ยก็สองร้อยบาทส่วนเนื้อชามละสองร้อยห้าสิบบาท
ใครที่อยากไปทานนะคะเขาเปิดค่อนข้างเช้าเก้าโมงครึ่งเปิดแล้ว
แต่ว่าปิดอาจจะไม่ถึงเย็นนะคะใครที่ดินเนอร์ไม่ได้นะ
ที่นี่ไม่รับดินเนอร์นะถึงแค่ลันช์นะคะก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ใครอยากโทรสอบถามจองได้ไหมไปยังไงไปไม่ถูกโทรไปเลยค่ะ
เบอร์ขึ้นแล้วนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก หก แปด แปด หก หก สี่ ห้า สี่
หรือว่าเขามีเพจนะคะอินบ็อกซ์ไปถามเขาก็ได้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบ้านทุ่งค่ะ
เอาแวะผ่านไปที่พิษณุโลกก็แวะไปทานได้นะคะ